คุณผู้ชมไปดูเรื่องของการที่ไปแชทลวงรักหลอกโอนเงินกันหน่อย

ผ่านทางโซเชียลเฟซบุ๊คอินสตราแกรมออนไลน์ต่าง
สุดท้ายก็เชื่อใจกันแล้วก็โอนเงินไป
ผู้หญิงคนหนึ่งแอบอ้างว่าเป็นเชื้อพระวงศ์เป็นหม่อมอะไรก็ว่ากันไป
เป็นลูกสาวของพบทบด้วยไปแอดเฟซบุ๊คผู้ชาย
แล้วก็มีสร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมาปลอมว่าเป็นกลุ่มไลน์ครอบครัวของพบทบ.
สุดท้ายก็ให้เขาโอนเงินไปให้ศูนย์เงินเป็นล้านทีเดียวนะครับบางคนนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยหนึ่งในผู้เสียหายคือคุณจินคุณผู้ชมครับ
เป็นหนึ่งในผู้เสียหายก็เข้าไปติดตามความคืบหน้าของคดีที่สอนอวังทองหลาง
เพราะว่าตกเป็นเหยื่อของผู้หญิงคนนี้แอบอ้างเป็นเชื้อพระวงศ์เป็นลูกสาวของบิ๊กแดง
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์พบทบแล้วก็ออกอุบายในการยืมเงิน
แต่ตอนนั้นนี่รูปนี้เห็นว่าเขามีแฟนแล้วนะฮะภาพภาพร่างจำลองว่าเขาสวยนะ
แต่ด้านบนนั้นเป็นตัวจริงเนอะนะฮะ ภาพไม่ตรงปกอีกแล้วนะฮะ ภาพไม่ตรงปก
ผ่านไปสักสี่ห้าเดือนยี่สิบพฤษภาคมผู้หญิงคนนั้นทักมาบอกว่า
กับแฟนแล้วนะเลิกแล้วก็เลยคุยกันสารสัมพันธ์กัน
คุยกันสักครึ่งเดือนสิบห้าวันผู้หญิงเริ่มแล้วเริ่ม
นี่ฉันเป็นลูกสาวของพบทบนะรู้จักไหม
คุยไปคุยมาเฮ้ยขอยืมเงินค่าซื้อของออนไลน์หน่อย สี่ร้อยห้าสิบห้า บาท
ตอนแรกอะที่ยืมเงินมันก็ไม่ได้เยอะไง มันก็สี่ร้อยกว่าบาทก็คิดว่าเออคนคนคบกัน
คุยกันก็ได้ไม่เป็นไร หลังจากโอนครั้งแรก ใช่ก็ให้ไป
ครั้งที่สองมาแล้วครับบอกว่าอุ๊ยเนี่ยค่าเทิมลูกไม่พอ
ขอยืมหน่อยหกหมื่นหกหมื่นนะฮะแต่ว่าฉันมีแล้ว
ฉันฉันขาดสองหมื่นขอสองหมื่นแล้วกันฝ่ายชายโอนไปให้
ห้าร้อยห้าสิบ นี่ครั้งที่ สอง โอนไป สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบ เริ่ม up level มานะฮะ จาก สี่ร้อย เป็น สองหมื่น ค่ะ
ยังไม่จบแค่นั้นถัดมายี่สิบเจ็ดมิถุนายนอันนี้ครั้งที่สาม
ผู้หญิงคนนี้ออกอุบายแม่เนี่ยเอาบ้านไปจำนอง
จำนองไว้๑ล้านหกแสนบาทต้องเอาเงินไปจ่ายดอกเบี้ยสัก๑แสนหกหมื่นบาท
งั้นบ้านฉันถูกยึดแน่นอนแต่ตอนนี้ฉันมีอยู่จำนวนนึง
ฉันขาดหกหมื่นยืมก่อนได้ไหมทำยังไงล่ะนะฮะ
ตอนนั้นก็มีโอนเล็กโอนน้อยไปเบ็ดเสร็จแล้วรวมแล้วหนึ่งเดือนนั้น
สูญเงินไปเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเบ็ดเสร็จนะ
ทั้งเรื่องของค่าบ้านค่านั่นค่านี่แสนห้าครับ
เสียเงินเป็นแสนแขนยังไม่ได้จับเลยนะจ๊ะ ไม่เคยเห็นหน้าตัวจริงกัน
แม้แต่ครั้งเดียวเดือนเดียวหมดไปแล้วแสนห้าคุณผู้ชม
ขอคอไปหาได้ไหมผู้หญิงคนนี้บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
งั้นดึงเข้ากลุ่มไลน์ครอบครัวดีกว่าเข้าไปในกลุ่มไลน์
แล้วจะมีหนึ่งในไลน์นั้นมีใช้รูปของพบทบ.
เหมือนว่าเป็นพ่อเขามาคุยด้วย

เขาบอกว่าซึ่งพ่อก็บอกว่า

เฮ้ยเราขอ FaceTime เราขอขอคุยเห็นหน้า
เขาบอกว่าเดี๋ยวขอถามพ่อก่อนนะว่าได้ไหม

กลุ่มที่มีมีไลน์ใช่มีไลน์ท่านผบตบบอกว่า
ช่วงนี้ทำอะไรให้เงียบๆพ่ออยากให้เงียบๆไว้ก่อนคบกันประมาณไม่ว่า

อย่าให้มันมีเรื่องหรือกระทบอะไรมาถึงผู้ใหญ่เขาขอไว้ก่อน
ผมก็เลยแบบ เออมัน อะโอเคถ้า
สมองผมคิดอย่างเดียวว่า คงไม่มีใครกล้าเอาผู้ใหญ่ขนาดนั้นลงมาเล่น
เขานัดผมนี่สามครั้ง นัดผมไปส่งลูกวันที่ส่งลูกเรียนวันที่ยี่สิบเอ็ดไม่เจอ
นัด วันที่ยี่สิบเจ็ดไปเอาโฉนดไม่เจอ
นัดเจอผมวันที่สิบสี่จะคืนเงินไม่เจออีก
ประมาณนะครับแต่ผมเนี่ยติดใจตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดละ
จะเรียกเรียกว่าโง่เรียกว่าความสับเผ่าครับพี่
เพราะว่าถามว่าทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตมันเช็คได้ไหม
ผมว่ามันเช็คได้นะแต่ว่า
ผมกลับแค่กลับไปคิดแค่ตรงที่ว่า
มีใครกล้าผู้ใหญ่ลงมาเล่นถ้าเอามาเอามาเล่นคือ ถ้าโดน อย่างพี่รู้มันมันจะหนัก
แค่นั้นเอง
อย่างที่เขาบอกเองว่ามันเช็คได้แต่เขากลับไม่คิดถึงมุมนั้นว่าทำไมเขาไม่เช็คก่อน
อันนี้เป็นเพียงหนึ่งคนนะจะมีนักกีฬาด้วยนักธุรกิจด้วยที่เขาไม่ออกมาเปิดเผยว่าเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายด้วย
นักกีฬาชาวไทยที่ออกมาพูดเนี่ยนะคะคือจริงเป็นคนมีชื่อเสียงแหละแต่เขาขอไม่เปิดเผย
เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบเขากำลังจะไปลงแข่งแล้วถ้าเกิดว่าข่าวนี้มันไปมันจะกระทบกับสภาพจิตใจเขา
จะมีผล กับการ แข่งขัน แต่เขาเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าโดนผู้หญิงคนนี้เหมือนกัน อ้างตัวว่าเป็นหม่อม แข่งไม่ได้ อืม
แล้วก็ข่มขู่ต่างเหมือนกับว่าเหมือนกับนักกีฬาคนนี้ทำผิดให้รับผิดชอบค่าเสียหาย
คือเรื่องมันเกิดขึ้นมานานแล้วคุณแล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะคะตอนนั้นที่จ่ายเงินให้ไปเนี่ย
คือเขาก็จ่ายไป สองแสนถึงสามแสนบาท แต่พอรู้ว่าเป็นใครปุ๊บหลังจากนั้นก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันอีก ใช่
ส่วนใหญ่เงินที่หลอกให้โอนไปก็พวกงานแต่งงานค่าจัดงานอะไรพวกนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้กลับมาที่เรื่องของคุณจินถามว่าแล้วคุณจินเขามาสะดุ้งตัวตอนไหน

คุณจินเขาเคยส่งของทางแกรปให้กับผู้หญิงคนนั้นก็เลยแอบไปถามพนักงานแกรป
เนื่องจากว่าก็มีการส่งของให้เป็นประจำคนขับแกรปบอกว่ารูปภัณฑ์ของผู้หญิงคนนี้
อ้วนดำนะ อ้วนดำนะ คือคุณจริงหลอดถามว่าไปส่งบ้านที่ไหนแล้ว อ้าว ไม่ได้แบบหน้าวีเชฟ
แล้วเขาเป็นยังไงสวยไหมอะไรแบบนี้ก็บอกก็อ้วนดำอะครับ เขาก็ มันใช่หรือเปล่า เออ จริงๆแล้ว
น้องเพลินลูกสาวของพบทบเนี่ยขาวน่ารักนะคะไม่ใช่แบบนี้นะคะ
พอบอกอ้วนดำอ้าวไม่ใช่แล้วแล้วคุณจินพอเป็นเรื่องเป็นราวก็เลยได้มีการไปคุยกันกับเหยื่ออีกคนนึง
แล้วมารู้ทีหลังว่าก็มีคนโดนผู้หญิงคนนี้หลอกมากมาย
ก็เลยพยายามขอเงินคืนมีการทะเลาะกันสุดท้ายคืนมาแค่หมื่นเดียว
จากตกลงกันทั้งหมดแสนสามคืนแค่หมื่นเดียว
แล้วเชื่อว่าเนี่ยมันเป็นการทำเป็นขบวนการเพราะว่าการก่อเหตุแบบนี้
มันมีบัญชีไลน์มีเฟซบุ๊คหลายบัญชีแล้วก็มีกลุ่มไลน์ตั้งขึ้นมา
แต่ว่าต้องมีคนคอยพิมพ์ให้ด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ
ตัดสินใจไปแจ้งความให้ตำรวจนั้นดำเนินการตามกฎหมาย
ทางด้านของพันธบรวจโทชาวริสเงินฉลาดรองผู้กำกับการสอนอวังทองหลัง
บอกว่าตอนนี้รวบรวมหลักฐานและเป็นเลขบัญชีสี่เล่มของผู้ต้องหา
พร้อมกับตรวจสอบทั้งอีเมลไลน์เฟซบุ๊คซึ่งจะมีการออกมาเรียก
ซึ่งออกหมายเรียกครั้งแรกไปแล้วแต่ยังไม่สามารถออกหมายจับได้
เพราะผู้เสียหายไม่เคยพบหน้าผู้ต้องหามาก่อน
จึงไม่สามารถยืนยันตัวบุคคลที่ชัดเจนได้ว่าบุคคลคนไหนเป็นคนที่หลอกเข้าไป
เพราะไม่เคยเจอกันเลยนะครับก็เป็นหมายเรียกไป
สุดท้ายความจริงก็ปรากฏนะคะ